คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ลูกสาวคุยโทรศัพท์กับแม่

พวกนี้หลุดมาจากปากได้ฟังดูค่ะ
แม่หามาให้ส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย

คุยกันไม่รู้เรื่องก็ขอกันอย่างนี้แหละ

เพื่อนแต่ละคนไม่ได้โมใหญ่

อย่างอยู่แล้ว มาทำตัวขี้คอกอยู่ได้ โอ้โห
แต่ละคำมันสะท้านมากนะ

บังเกิดเก้าคนที่อุ้มท้องมาเก้าเดือนสิบเดือนอะอืม
ใช่ถึงบอกว่าทำใจดีอะพี่เบิร์ตดิ
พี่คนที่ถ่ายคลิปนี่พี่จิตแข็งมากนะ

รู้ค่ะนี่พี่สนิทกับแม่มากใช่ไหมคะ

วิ่งจากกิ่งแก้วไปบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คือเรื่องของเรื่องอยากจะได้เงินสักสองสามแสน
ไปดาวน์รถจะได้ไม่ต้องนั่งรถตู้

คือเพื่อนที่ทำงานมาจากมหาวิทยาลัยดัง
มหาวิทยาลัยใหญ่อยากจะเข้าสังคมที่ดูดี
ก็เลยต้องซื้อรถโดยการไปบังคับขู่เอาจากแม่มา
เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปดาวน์รถ
ผู้ชายคนนี้นั่งอัดคลิปมา
ฟังท้องเรื่องแล้วตีความได้เข้าใจได้ทั้งหมดนะคะ
ว่าเธอต้องการจะสื่ออะไรคือจะได้เงินอย่างเดียวเลย
แต่ลืมคิดไหมว่าแม่จะรู้สึกยังไง
แม่จะมีเงินมาให้ลูกไหมนะคะ
แต่ชาวเน็ตบางคนบอกว่าเฮ้ยเธอจิตไม่ปกติหรือเปล่า

เป็นไปได้นะเพราะว่านี่คือรถสาธารณะไม่
ถ้าจิตเราปกติเราจะไม่พูดแบบนี้
ใช่ค่ะด่าแม่ขี้คอกอย่างนี้

แล้วก็คือดูแบบมีอารมณ์ร่วมมากกับบทที่เธอพูดออกไป